จากเรื่องของคุณลุงหื่นไปดูเรื่องของน้องไอซ์บ้างดีกว่าครับ
นักเรียนมหนึ่งผู้น่ารักของเราที่ไปหอมคุณแม่
เอาไปชมคลิปสั้นกันก่อนคุณผู้ชมได้เห็นแล้วล่ะเมื่อวาน
คุณแม่ไปส่งลงเสร็จปุ๊บหอมซ้ายหอมขวากอดกันอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็เข้าโรงเรียนไปก็เป็นคลิปที่เรียกรอยยิ้มให้กับหลายคนได้
แน่นอนคนเป็นแม่ก็ต้องดีอกดีใจที่ลูกเนี่ยเป็นเด็กดีแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปหาน้องคนนี้ครับ
น้องไอซ์เด็กชายอมรินมาเยอะอายุสิบสามปี
เป็นเด็กนักเรียนในคลิปเนี่ยหอมอยู่อย่างนั้นแหละฮะ
น่ารักทีเดียวนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองรักแล้วก็สนิทกับแม่มาก
อยู่ที่บ้านก็มักจะแสดงความรักกับแม่เป็นประจำทั้งกอดทั้งหอม
บางทีเห็นแม่เครียดหรือเหนื่อยก็จะไปชวนคุยให้แม่นั้นตลกหัวเราะให้หายเหนื่อย
ไปฟังเสียงของน้องไอซ์กันหน่อยครับ
รู้สึกดีครับ มีกำลังใจในการเรียนครับ ผม ก็ช่วยแม่ทำงานบ้านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบ ชอบประจบให้แม่แบบ ให้แม่ แบบ รู้สึกดีอะครับ รักแม่มากครับ รักยิ่งกว่าจักร
โอ้น่ารักจริงนะ

อยู่กันสามคนที่บ้านมีพี่มีน้องไอซ์แล้วก็มีคุณแม่หอมกันทุกวันแบบนี้แหละครับ